สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ในที่สุดพระราชพิธีสำคัญ
คือพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

เหลือไว้แต่ความคิดถึงที่คนไทยมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า

มีเรื่องใหญ่ในความรู้สึกของคนไทยเกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระเมรุมาตร
แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่เหล่านั้น
มีคนหลายคนครับที่เข้ามามีส่วนร่วม

ฉะนั้นรายการขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้
จะเอาคนเหล่านี้ออกมาอยู่ข้างหน้าครับ
ทีมข่าวไทยรัฐได้ไปสัมภาษณ์คนเหล่านี้ไว้หลายคน
เราจะนำมาตัดต่อเรียบเรียง

เขาเหล่านี้แหละ อยู่เบื้องหลังงานสำคัญ
เบื้องหลังปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่
เบื้องหลังการก่อสร้างพระเมรุมาตร
และสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

จิตกรสาขาต่าง
รวมทั้งคนจัดสวน
ฉะนั้นไปชมกันเลยนะครับว่า
แต่ละท่านเหล่านี้เขารู้สึกยังไง
คนไทยก็ภูมิใจในตัวคนเหล่านี้ครับ

คติความเชื่อของคนไทยว่าด้วยเรื่องพระมหากษัตริย์ไทยกับความเป็นสมมุติเทพ

เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชสมภพก็หมายถึงว่า

เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตก็หมายความว่าพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย
จากคตินี้นำมาสู่การก่อสร้างพระเมรุมาตร
การก่อสร้างพระเมรุมาตรในทุกๆคราวนั้น
ถือว่าเป็นการทรงเสด็จสู่สวงสวรรค์
คือหลังจากนั้นเป็นต้นมา ผมเองเราก็ได้เตรียมตัวในการที่จะออกแบบกันตั้งแต่วันนั้นก็ให้กรอบแนวคิด ในวันนั้นก็คือข้อแรกก็คือว่าการออกแบบพระบรมมาศในคราวนี้ จะต้องเป็นการถวายพระเกียรติอย่างสูงสุดอย่างหาที่สุด ไม่ได้ ข้อที่สอง ใค่ะ นั่นก็คือค่ะ ห้ บุคลากรของเรา ไปศึกษาการออกแบบและ
สร้างพระเมรุมาตร ในอดีตที่ผ่านมา โดยเฉพาะพระเมรุมาตรในการถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ข้อที่สามก็คือการออกแบบพระเมรุมาตรในคราวนี้ จะต้องสะท้อนคติความเชื่อ ในเรื่องพระมหากษัตริย์ไทยกับความเป็นสมมติเทพ ที่จะต้องถ่ายทอดออกมาในรูปแบบ
รรม ค่ะ การออกแบบพระเมรุมาตร ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คิดอะไรเป็นอย่างแรกเมื่อได้โจทย์มาคะครับ
ในวันที่สิบสามช่วงบ่ายบ่ายสามกว่าๆเมื่อเรื่องท่านสวรรคต

ตอนนี้เราต้องร่างแบบพระเมรุมาตรแล้ว
เราจะร่างในกรอบไหนดีก็มีการพูดคุยรายละเอียดต่างๆ
ผมก็นำเสนอรูปแบบทันทีว่า
ถ้าแบบสำหรับพระมหากษัตริย์นั้นมันก็จะชัดอยู่แล้วเป็นทรงบุษบก
นั้นการนำเสนอรูปแบบ และก็การออกแบบนั้นเราต้องออกแบบอย่างน้อย ค่ะ
ต้องสองแบบหรือสามแบบขึ้นไป
คืนนั้นเนี่ย นั่งไปประมาณสัก สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มได้
ระหว่างที่ร่างนั้น ที่ผมกลับไปร่างนั้นอันนี้บอกสามแบบ
คืนเดียวนะ จริงๆแล้วผมร่างห้าแบบนะครับ ค่ะ
มียอดเดียวบุษบกห้ายอด ครับผม
นะยอดนี้สองแบบเก้ายอดนี้สองแบบ

มันมีเรื่องบังเอิญหลาย ๆ อย่าง ผมก็ร่างไปถึง ตีสี่นะ

ระหว่างยอดถัดออกมาเป็นกากบาทแบบมุม

ลักษณะเก้ายอดก็ขีดพืดลงไปเลย

คือผสมเข้าไปแล้วก็ยืดออกไป

ไปนั่งเขียนต่อที่ผมทิ้งไว้เนี่ย
ผมก็มานั่งเขียนหนึ่งชั่วโมงครึ่งนั้นครับ
แล้วก็นำมานำเสนอท่านอธิบดี
ต้องเรียนก่อนระหว่างที่เราเดินนั้น

เราไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายเราก็ร้องไห้ไปด้วยกันเราก็

คือ ใช่ท้ายที่สุดก็ออกมาอย่างที่อาจารย์ได้
ได้มีความตั้งใจอย่างเต็มที่
เขาคือเราก็เดินผ่านมาที่กรมคนก็ร้องไห้เราก็

กว่าที่จะออกมาเป็นร่างสำเร็จที่นำไปทูลเกล้า
เราได้ฝึกวิธีการลักษณะอย่างนี้
ฝึกวิธีการออกแบบในเวลาที่จำกัด
ฝึกคิดในเวลาที่เราไม่ต้องใช้
อย่างอื่นมาตอบสนองเราต้องคิดออกให้ได้

เราจะมองเวลาอย่างนั้นไม่ได้เลย

งานดีไม่ทันเวลาคุณค่าไม่มี

ไม่งั้นผมบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย

เราต้องเดินไปสู่ความแล้วเสร็จ
วันนั้นเราก็นำกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพ

ก็จะมีท่านทิบดีเป็นคนกล่าว

แบบที่เราไปร่างมา

หนึ่ง สอง สาม แต่ผมเรียนก่อนว่าตั้งแต่แบบเมน
พระพี่นางมาแล้วหรือไม่ก็เมนเจ้าฟ้าเพชรท่านอาวุธเนี่ยนำผมไป
กราบบังคมทูลด้วยทุกครั้ง
แล้วผมจะนั่งอยู่ที่ใกล้พระบาทมากที่สุด
แต่ว่าโดยที่บอกอะนั่งจดเอาสมุดเล็กๆเอาไปจดไม่กล้าเงยไปมองว่าพักอะนะ ก็นั่งอยู่อย่างเดียวก็จดอย่างเดียวจดจดจดจดจด แต่ครั้งนี้มันเปลี่ยนไปท่านทิบดีเป็นคนอธิบายว่าแบบพระเมรุหนึ่งยอดเป็นยังไง
สำหรับพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะ งานภูมิสถาปัตยกรรมโดยรอบพระเมรุมาตร มีการออกแบบมีแนวคิดยังไงคะอาจารย์ งานภูมิสถาปัตยกรรมที่ที่เราได้ร่วม
การออกแบบครั้งนี้นะครับจะมีอยู่สอง สองส่วนนะครับคือการวางผังนะครับการกำหนดตำ

ตั้งขององค์พระเมรุมาตรองค์กลางองค์ประธานนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในเชิงผังเมืองแล้วเนี่ยนะครับ
เราจะเห็นว่าองค์พระเมรุมาตรเนี่ยจะมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับศาสนสถานที่สำคัญของ เกาะนโกสินทร์นะครับ
แล้วมันจะส่งผลในเรื่องของมุมมองด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าสู่มณฑลพิธีด้านทิศเหนือเนี่ยนะครับ
เวลาเรามองผ่าน องค์พระเมรุตรงกลางเนี่ยเราจะเห็นว่ารัตนเจดีย์เนี่ยซ้อนอยู่เป็นแนวแกนเดียวกับกับพระเมรุมาตร
ซึ่งจะเป็นมุมมองที่มีความสวยงามแล้วก็มีความหมาย
จากการวางผังมาสู่พื้นที่บริเวณโดยรอบพระเมรุมาตรล่ะคะ มีการออกแบบยังไงบ้าง
การออกแบบของเราเนี่ยก็คือการออกแบบเพื่อเสริมหรือเป็นการตีความต่อยอดจากความหมายของพระเมรุมาตร
ซึ่งเปรียบเสมือนภูเขาพระสุเมรุซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นการออกแบบในเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ในเชิงการตีความให้ภาพของความเป็นสวรรค์นะครับความเป็นศูนย์กลางจักรวาลของเขาพระสุเมรุ
มีความสมจริงแล้วก็เป็นภาพตามอุดมคติของไทยจริงนะครับ
แนวความคิดในการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมครั้งนี้มันจะมีสองส่วนใช่ไหมครับ ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือพื้นที่รอบพระเมรุมาตรนะครับ
พื้นที่ส่วนนี้เนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อตีความหมายนะครับ
เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของความเป็นสวรรค์
เพื่อสื่อความหมายถึงความเป็นภูมิจักรวาลนะครับ
จะมีการแสดงตำแหน่งของทวีปทั้งสี่นะครับ
มีการแสดงตำแหน่งของกำแพงจักรวาล
แล้วก็แสดงถึงทะเลนะครับสีทันดรมหาสมุทร
สัตตบริภัณฑ์ต่างๆในในเชิงสัญลักษณ์ที่อยู่รอบนะครับกับอีก ส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นการออกแบบ ค่ะ
ก็จะเป็นการออกแบบเพื่อสื่อถึงความเป็น
ป่าหิมพานต์ซึ่งอยู่เชิงเขาพระสุเมรุนะครับ
ลักษณะของรูปแบบของโขดหินนะครับหรือสันพานเนี่ย
ได้แรงบันดาลใจมาจากจิตรกรรมฝาผนังที่วัดสุทัศน์นะครับ
จะเป็นลักษณะของสวนไทยที่เป็นสามมิติ แต่มีแรงบันดาลใจมาจากภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เห็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการใช้น้ำบริเวณโดยรอบด้วยใช่ไหมคะ

เราเราเห็นว่าสิ่งที่พระองค์ท่านมีความสนพระราชหฤทัยที่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา
หรือการที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ยจะเกี่ยวข้อง กับน้ำนะครับ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยเอาน้ำเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการออกแบบ
จึงออกแบบในลักษณะของลักษณะของสระอโนดาต
ก็คือเป็นสระน้ำที่อยู่รอบฐานพระเมน
เวลาเรามองเราก็จะเห็นเหมือนกับพระเมรุเนี่ยตั้งอยู่กลางน้ำนะครับ
เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับของการออกแบบภูมิสถาปัตยกรรมนะครับ
อันนี้ก็จะนำน้ำมาใช้เป็นองค์ประกอบในการออกแบบเช่นเดียวกันนะครับ
เพื่อสื่อถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
และได้เห็นมีพื้นที่สำหรับการนำเสนอโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
อยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้นิดนึงนะคะ
พื้นที่ทางด้านทิศเหนือนะครับซึ่งเป็นทางเข้าหลักของพระเมรุมาตรเนี่ยนะครับ
เราก็เอามาออกแบบเป็นลักษณะของ ทุ่งนานะครับเป็นนาคันนา
แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับมีการขุดน้ำเพื่อให้มีลักษณะเป็นบ่อน้ำที่เป็นแก้มลิงนะครับ
เราเอาน้ำตรงนี้มาใช้ในการรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย
แล้วก็นำเอากังหันชัยพัฒนาเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในในบ่อน้ำด้วยนะครับ
บริเวณนี้นะครับเราจะมีการปลูกข้าวนะครับ
ปลูกข้าวมี สาม ลักษณะก็คือข้าวที่เป็นต้นกล้านะครับ
ต้นข้าวที่แตกกอ แล้วก็ต้นข้าวที่ออกรวงนะครับ
อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านทิศเหนือด้านหน้าด้วยก็คือต้นหญ้าแฝก
ต้นยางนาและต้นมะม่วงมหาชนกนะครับ
ทั้งหมดนี้จะเป็นพืชพันธุ์หรือเป็นการออกแบบ
เพื่อนำเสนอโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนี่ยได้ปรากฏอยู่นะครับบริเวณทางด้านทิศเหนือ

สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ทำให้ประชาชนชาวไทยมีเยอะมาก
แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่า
สิ่งที่พระองค์ท่านทรงทรงทำให้พวกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง

ต้องเป็นส่วนที่เสริมสถาปัตยกรรม
ที่เขาได้สร้างขึ้นมาเหมือนกับเป็นวิจิตร
งดงามเหมือนอยู่บนสวรรค์นะครับ
ดังนั้นสวนผมเนี่ยต้องเสริมอันนั้น
ความงามดั่งสวงสวรรค์ที่คุณกัมพลหมายถึงเนี่ย

ส่วนที่เราเห็นเนี่ยไม่น่าจะเป็นส่วนที่
เราเห็นที่ไหนมาก่อน ครับ
ควรจะเป็นสวนที่มองดูแล้วเนี่ย
มีความพิเศษโดยเฉพาะของเขา
นี่ก็คือหลักที่เราคำนึงถึงเวลาเราออกแบบสวนอันนี้
พื้นที่ที่เขาให้เราเนี่ยมีไม่มากนะครับ
สาราลูกขุนเนี่ยก็มีปีกข้าง
ซึ่งมี มี มีที่ไม่มากนะครับ
แล้วก็พระเมรุมาตรซึ่งสร้างความวิจิตร สวยงามมาก

ดังนั้นสวนของผมเนี่ยก็ต้องเสริมสิ่งพวกนี้
ทุกสิ่งทุกอย่างที่กรมศิลป์ได้สร้างเนี่ย จะเน้นอยู่ที่สีเหลืองนะครับ
ซึ่งเราก็เห็นนี่เป็นหลักอยู่แล้วซึ่งเป็นสีของพระองค์ท่าน
เราก็เลยคิดว่าโอเคเราจะเลือกไม้อะไรเลือกธีมสีอะไร
และฟอร์มของการจัดสวนนี่คืออะไร
ไม้เนี่ยที่เราจะเลือกใช้เนี่ยควรจะเป็นหนึ่งไม้
มงคล นะครับ และที่เกี่ยวกับสำนักพระราชวัง นะครับครับ ครับ
ไม้ใหญ่เราจึงเรียกต้นตะโก ครับ และต้นข่อย
อันนี้จะเห็นเลยในพระบรมราชวังนี่มีในวัดพระแก้วก็มีนะครับ
ไม้ใบเนี่ยก็ เรียกถึงต้นไม้ที่ดอกสีขาวซึ่ง เป็นสีบริสุทธิ์ ครับครับ
เราก็เลือกถึงต้นแก้ว และเข็มพิษณุโลกซึ่งมีดอกสีขาว อันนี้เราก็เลือกมา ครับ
ผมคิดอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่ประชาชนเนี่ย
เฝ้าพระองค์ท่านเนี่ยพวกเราใส่สีเหลืองกันทุกคน ครับ
เป็นพลังของประชาชนพลังของแผ่นดินที่มีให้แก่พระองค์ท่าน
เที่ยวนี้เนี่ยเรามากันในชุดสีดำกันหมด
ดังนั้นเราควรที่จะมีสีเหลืองเนี่ยที่จะเป็นตัวแทนของเรา ในงานอันนี้ครับ
เพื่อเป็นพลังของพวกเราแสดงความจงรักภักดีกับพระองค์เนี่ยในในวาระสุดท้ายอันเนี้ย ครับ
ผมก็เลยเลือกทุกอย่างให้เป็นสีเหลืองให้มากที่สุด
ก็คือดอกดาวเรือง ซึ่งให้สีเหลือง ครับ
เราก็เลือกไม้ใบชะแนบทองนะครับเป็นไม้พุ่ม
ซึ่งจะเห็นอยู่ใน ประรำพิธี ทั่วไปหมดเลย ครับ
อันนี้เป็นไม้ใหม่ที่เราไม่เคยเห็นกัน
ดังนั้นเมื่อประชาชนเห็นเนี่ยก็มองดูไม่เคยเห็น
ก็เหมือนสวนนี้ไม่ได้อยู่ในสวนบ้านเรานะครับ

หรือแม้กระทั่งบัวนะครับซึ่งเราก็เลือกดอกสีเหลือง
และดอกขาวที่ไส้เหลือง
นี่คือถั่วสองอย่างที่เราเลือก
ครับ ครับ นี่คือคอนเซปต์ที่เราคิดตั้งแต่ต้น
แต่โจทย์ของเราจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรียบง่าย ครับ
พอเพียงสมพระเกียรติ

เมื่อได้ทำตรวจให้พระองค์ท่านครั้งนี้
มุมมองเราก็คิดถึงอันนั้น
จากพระเมนมองไปวัดพระแก้ว
ก็มีต้นมะขามสูงบ้างต่ำบ้างนะครับ
บางสักส่วนใหญ่เราก็ได้ขออนุญาต
และทำการตัดแต่งให้มันมีระดับสูงต่ำเนี่ยลงมาหน่อย
เพื่อให้มองวัดพระแก้วสง่างาม

มองออกไปเราก็คิดถึงขนาดนั้นกัน ครับ
ครับนี่คือแนวความคิดของการออกแบบสวนทั้งหมด ครับ
ให้สมพระเกียรติที่สุดนะครับ เวลาเราออกแบบเนี่ยนะมันจะต้องมีแนวความคิดเนี่ย
ว่างานครั้งนี้นะขอให้เป็นในลักษณะของศิลปะในรัชกาลที่เก้าซึ่งเราวันนั้นที่เรามีการ
ในเรื่องของยกตัวอย่างเช่นเทวดาอย่างนี้
ค่ะ เทวดานั่งเทวดายืนเนี่ย

คือเห็นเขาพักเนี่ยเป็นแบบหัวโขนเนี่ย
ครั้งนี้ขอให้ให้เป็นลักษณะที่คุณ
มีความเป็นคนมีกล้ามเนื้อมีอะไร
นี่ที่เราคุยกันในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้น
คือพระเมนนี่ก็เปรียบเหมือนเขาพระสุเมนนะ

มันจะมีองค์ประกอบต่างๆที่ประดับ

เช่นสัตว์ประจำทิศ
แล้วความหมายต่างที่นำมาประดับ

มีราชศรีโฆษศรีซึ่งเปรียบเป็นการปกครอง

จะเป็นเรื่องของ ครอบครัวคุณทองแดง
มีศักดิ์มาเยอะกลับมา
ได้ให้ปฏิมากรในช่างศิลปกรรม
มาร่วมกันออกแบบลักษณะท่าทางต่าง
เป็นการเตรียมงานเป็นชิ้นแรกเลย
ในการทำงานพระเมนทั้งหมดครับ
ก็ได้มอบงานให้กับทางท่านอาจารย์ชินประสงค์

ออกแบบและปั้นแล้วก็ทำสีจนแล้วเสร็จ ค่ะ

การออกแบบของงานปฏิมากรรมประดับพระเมรุมาตรนะครับ
มีผู้ร่วมทำงานด้วยกัน ทางด้านจิตกรรม
ก็จะเป็นการล่างภาพลายเส้น
แต่ละภาพตามชิ้นงานว่ามีอะไรบ้างนะครับ

ก็มาเริ่มขยายภาพร่างบนกระดาน

เป็นภาพลายเส้นรูปนอก ครับ
ให้ได้ลักษณะรูปร่างท่าทาง
สัดส่วนความสูงอะไรดังที่เราจะใช้จริง

คือปั้นให้เห็น รูปทรง
โดยใช้วัสดุที่เป็นดินน้ำมัน
เป็นวัสดุในการร่างภาพ
จากนั้นก็จะวางเหล็กโครงสร้าง ค่ะ

ไปติดตั้งบนแท่นปั้นโต๊ะปั้น

รูปทรงที่ต้องการ
ในขนาดและสัดส่วนที่เราใช้จริง ค่ะ
โดยทางคุณก่อเกียรติเขาก็ประมาณการว่า

แต่ก็พอทำจริงแล้วก็อาจจะมี มีมีเกินอยู่บ้าง ค่ะ
ก็ให้มีความเหมาะสมกับพื้นที่
เมื่อโครงสร้างเสร็จก็เริ่มมาเข้าสู่รายละเอียด
เน้นลักษณะหน้าความเหมือน

กล้ามเนื้อลักษณะพิเศษของเขามีอะไรบ้าง

ก็ประดับให้สวยงาม
ก็เอาความเป็นไทยเข้ามา ผสมผสานกัน
ให้เป็นลักษณะงาน ในสมัยของพระองค์ท่าน
เมื่อได้ลักษณะรูปทรงฟอร์มที่สวยงาม

ฉลองพระองค์กำไรแขน

ใช้สำหรับในการ กำบังลม
หรือใช้ประโยชน์ในการปกปิด
เพื่อที่จะไม่ให้บุคคลภายนอกเห็น
ในขณะ เคลื่อนย้ายพระบรมศพ

ตำแหน่งของฉากบังเพลิงนั้นเนี่ย
ซึ่งจะวางอยู่สี่ทิศด้านบน

ทางขึ้นลงของบันไดนะครับ
ก็จะมีสี่ด้านแล้วก็ทั้งสี่ด้านเนี่ยรายละเอียดจะแตกต่างกันยังไงบ้างไหม
ฉากบังเพลิงในครั้งนี้นั้นเนี่ยซึ่งเราได้นำเนื้อหาเรื่องราว
ที่จะมาบรรจุเขียนเป็นภาพจิตรกรรมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ
ลักษณะของฉากบทเพลิงในครั้งนี้นั้นเนี่ยชุดหนึ่งมีมีสี่แผ่น สี่ช่อง ค่ะ
ทั้งสี่ช่องแบ่งเป็นสองส่วนส่วนด้านบนกับส่วนด้านล่างนะครับ
ส่วนด้านล่างนั้นก็เป็นโครงการพระดำริ ที่เราได้นำมาซึ่งจะอยู่ในหมวดดินน้ำลมไฟที่อยู่ใน แต่ละทิศ
ก็ในส่วนของผมนะฮะก็ ท่านมอบให้ ออกแบบ จิตรกรรมที่อยู่ด้านหลังหรือว่าด้านในของฉากบังเพลิงนะครับ
ภาพที่อยู่หลังฉากเนี่ยอยากให้นำดอกไม้สวรรค์ ดอกไม้มงคลนะ
แล้วก็กล่าวถึงบรรยากาศของสวงสวรรค์นะครับ ก็จะมีความแปลกใหม่ มีความ เป็นยุครัชกาลที่เก้า
เป็นแนวที่พระองค์ท่านให้ตอนเขียนภาพจิตรกรรม หอพุทธรัตน์นะครับ
เราก็นำแนวที่พระองค์ท่านเคย
เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านให้เป็นที่สุดนะครับ
ครับและท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคนที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่
ที่เกี่ยวข้องกับพระเมรุมาตรทั้งหมด
วันนี้รายการขีดเส้นใต้วันอาทิตย์หมดเวลาแล้วนะครับ กลับ
พบกันใหม่วันอาทิตย์หน้า
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ